อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมมีชาวบ้านก็ออกมาโวยวาย
เพราะว่ามีตำรวจนายหนึ่งนะยศเป็นถึงรองสารวัตรเมากร่าง
เอาปืนยิงเข้าบ้านชาวบ้านคุณผู้ชมแต่โชคดีไม่มีใครเป็นอะไรนะครับ
ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะตำรวจภูธรเมืองพิศนุโลกพร้อม
ด้วยตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบที่บ้านพักของนายทงชัยพิมพ์สอน
หลังจากที่เช้ามืดเมื่อวานเนี่ยถูกปืนปริศนายิงเข้าใส่บ้านสองนัด
จนกระจกแตกทะลุไปถึงประตูห้องนอนเสียหายกันไปแต่โชคดีไม่โดนใครนะครับ
นายทงชัยเล่าให้ฟังบอกว่าสักตีสี่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายต่อหลายนัด
ตอนแรกนึกว่าเอ๊ะมันมีดาวกินเดือนหรือเปล่าหมายถึงว่าเกิดอะไรหรือเปล่า
ถึงมีคนมายิงไล่นะตามความเชื่อชาวบ้านนะเหมือนแบบสุริยุปราคาจันทรุปราคาแบบนั้นนะฮะ
ไปตรวจสอบชั้นสองของบ้านอ้าวทำไมกระจกบ้านแตก
ตอนนั้นคนในบ้านอยู่กันสามคนช่วงเกิดเหตุก็แตกตื่นกันหมด
โชคดีพ่อวัยแปดสิบแปดปีนอนอยู่ข้างล่างไม่โดนปืนไม่ได้บาดเจ็บนะฮะ
พอเช้ามาก็ไปสอบถามชาวบ้านเขาบอกว่าเนี่ยมีตำรวจคนนึงเนี่ย
เป็นรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามมารับว่าเขาเป็นคนยิงเอง
ตอนนั้นเมามากแล้วพูดว่าเออไปคิดมาจะเอาเท่าไหร่เดี๋ยวยอมจ่ายให้
ตนก็เลยโมโหว่าอ้าวทำไมทำไมถึงทำแบบนี้
แล้วก็คิดว่าจะไม่ยอมให้เรื่องราวมันเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ
ได้ยินเสียงปืนประมาณสี่ห้าครั้งนะครับ
แต่มันดังเป้งกว่าผมนึกว่าไอ้ดาวกินเดือนประมาณนั้น

พอเช้าขึ้นมาดูแฟนขึ้นมาดูก็เห็นกระจกแตกก็เก็บลูกปืนได้
แล้วอีกเม็ดนี้ก็เข้าไปดูมันเป็นรูเข้าไปในห้องก็เห็นลูกกระสุน
ตำรวจเข้ามาดูเขาก็ถ่ายไว้ไม่คิดว่าเป็นลูกปืน
เขาก็ไม่เคยมีเรื่องมาราวกับใครทีนี้ผมก็ไปถาม
ตอนเช้าผมก็ไปถามบอกว่าได้ยินเสียงปืนเมื่อคืนมีใครยิงไหมคน
แต่คนตำรวจคนนี้เขาบอกว่ากูเป็นคนยิงเอง
ด้านนางสาวรัตนาพิมพ์สอนเป็นน้องสาวของนายทงชัยก็บอกว่า
พฤติกรรมของตำรวจนายเนี่ยนะชอบแสดงแบบความใหญ่ความโตของตัวเองนะฮะ
คือตัวเองเป็นคนมีสีเวลาเมาโอ้โหจะชอบยิงปืนโชว์จนชาวบ้านหวาดภาวะเอือมระอากันไป
แต่ว่าไม่รู้ทำยังไงก็เข้าไปตำรวจนะฮะ
จนกระทั่งมาเจอเหตุการณ์กระสุนปืนยิงใส่บ้านนี่แหละก็คิดว่ายอมไม่ได้แล้ว

ตอนนี้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานแล้วก็กำลังเข้าไปเก็บหลักฐานรวมทั้งเก็บวัตถุพยานนะครับ
พร้อมตรวจสอบวิถีกระสุนในการนำมาเป็นสำนวนคดี
พร้อมเตรียมเรียกตำรวจนายนี้มาสอบปากคำเพิ่มเติม
ป้องกันและปราบปรามสภ.เมืองพิษณุโลกที่เมาแล้วกลางก่อเหตุยิงใส่บ้านของชาวบ้านนะฮะไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์
ส่วนเรื่องของคดีถ้าเกิดมีผลการออกมาอย่างไร
ก็จะมีการแจ้งเอาผิดทางวินัยตามระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติกันต่อไปนะครับ
ก็ทำงานรวดเร็วนะฮะมีผลเรื่องของการย้ายแล้วนะครับ